ว่ากันที่เรื่องของการเมืองแต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงในข่าวแรก
เพราะว่าเป็นคุณพ่อของคุณเอ๋ปรินาไกรคุบคุณทวีไกรคุบ
ใช่ค่ะคือข่าวนี้จริงคนก็สนใจกันเยอะวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
คือก่อนหน้านี้ก็เคยมีกรณีเรื่องแย่งไมค์มาแล้วรอบนึง

เขาไม่ได้แย่งส่งให้เองอันนี้คือคุณทวีบอก
แต่กรณีนี้มันมีเหตุการณ์ที่บอกว่าคุณทวีพ่อคุณเอ๋ปรินา
ไปขับรถชนเด็กสิบหกแล้วหนีเด็กกันได้รับบาดเจ็บ
เมื่อวานนี้ค่ะคือทางด้านคุณทวีก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
บอกว่าไม่ได้ชนเนี่ยบอกว่าไม่ได้ชน

กลับรถเฉยแล้วมาดูเด็กที่บาดเจ็บด้วย
คลิปนี้เป็นคลิปที่มีคนเขาถ่ายได้

อันนี้เป็นคลิปหลังจากเกิดอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชม
ตรงแยกสะพานข้ามคลองชลประธาน
ถนนสายโรงพยาบาลโพธาที่ที่บ้านโพธารามที่บ้านของเขตเทศบาลเมืองโพธารามที่ราชบุรีนั่นแหละ
แล้วดูสิ พ่อของนางสาวปรินาหรือว่านายทวีไกรคุป
ขับรถเบนส์วนรถไปชนรั้วข้างทางแล้วก็ไปบนถนนเรียบคลองชลประทาน
ซึ่งหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ขับรถเบนซ์เนี่ยชนรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กวัยสิบหกคือนายปกิจปรางจันทร์
จนน้องวัยสิบหกเนี่ยได้รับบาดเจ็บ แล้วตอนนั้นเนี่ยดูสิคะน้องได้รับบาดเจ็บนี้
ตอนนั้นเขาคิดว่าคุณทวีเนี่ยจะขับรถหนี แล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการขับรถไปตาม อืม
ตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยว่าคือนายทวีไกรคุป แต่เมื่อวานนี้ค่ะ ครับ
คุณทวีก็มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
อันนี้ดิฉันพูดในมุมของคุณทวีที่คุณทวีบอกนะ
บอกว่าผมเนี่ยขับรถมาถึงจุดที่เกิดเหตุตรงนั้นมันเป็นสี่แยก
ผมชะลอรถมองซ้ายมองขวาแล้วมันไม่มีรถอะ
ผมก็เลยตัดสินใจขับรถข้ามไป
แต่จู่เนี่ยมอเตอร์ไซค์มันมาหน้ารถเบนท์ตอนไหนก็ไม่รู้

ใช่ก็เลยไปเฉียวที่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์
ก็ทำให้รถมอเตอร์ไซค์เสียหลัก

นี่คุณผู้ชมอันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่เราจำลองมา
คนเจ็บวัยสิบหกกระเด็นออกมาพร้อมรถ

ทีนี้นายทวีบอกบอกว่าบริเวณนั้นมันเป็นทางแยก
ผมก็เลยไม่กล้าที่จะจอดลงไปดูคนเจ็บ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แล้วผมก็เห็นว่าคนเจ็บไม่ได้เป็นอะไรมาก
เลยตัดสินใจไงขับรถไปข้างหน้า
จะไปกลับรถจะมาดูคนเจ็บ
แล้วพอกลับมาเนี่ยก็มาถามคนเจ็บว่าเป็นอะไรมากไหม

แต่ตัวเด็กวัยสิบหกคนเจ็บเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องรอแม่ก่อน
ตอนนั้นเนี่ยคุณทวีเห็นว่ากู้ภัยกำลังทำแผลให้เด็ก
แล้วผมเห็นว่าผ้าพันแผลมันไม่สะอาด

เลยตัดสินใจพยายามจะพาเด็กคนเจ็บไปโรงพยาบาล
คือกลัวติดเชื้อไงแต่เด็กยังไม่ไป
ตัวคุณทวีก็เลยมานั่งรอในรถ
แล้วคุณทวีเห็นว่ามันมีรถคันนึงขับออกไป
ผมก็คิดว่าอ๋อเด็กคงอยู่ในรถคันนั้น

แล้วมันมีจังหวะที่แบบผมบีบแตร่ไล่รถคันนั้น

คือเขาจอดขวางคุณทวีเอาไว้หยุดรถขวางเอาไว้

บอกว่าเอ้ารีบไปสิจะได้พาเด็กไปโรงพยาบาล

ใช่ไงคือมารู้ทีหลังว่าเด็กคนเจ็บไม่ได้อยู่ในรถ

หาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ใกล้

ผมไม่ได้หนีนะแล้วตอนนี้ผมก็ดูแล
เอาซ่อมรถ สามพันเก้าร้อย ผมจ่ายให้
ค่าทำขวัญให้กับเด็กผมจ่ายให้

คุณทวีบอกว่าให้ค่าซ่อมรถไป สามพันเก้าร้อย
ให้ค่าทำขวัญเด็กไปอีกหมื่นนึง
อันนี้เป็นตัวเลขที่พ่อแม่ของเด็ก

ซึ่งฝั่งพ่อแม่ของเด็กก็พอใจนะ
ส่วนที่มีการต่อว่า ว่าแบบเออที่มีการต่อต่อว่ากันเรื่องนี้เนี่ย

เขาบอกว่าจริงมันก็จะต้องระวังตัว
เขาบอกว่ากลัวคนที่ไม่หวังดีมาปองร้ายเขา
คือมันมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ออกมา
ทำนองว่ามีกู้ภัยเขาถ่ายคลิปเอาไว้
คุณทวีเดินไปต่อว่าทำน้องว่าเมื่อกี้คุณถ่ายผมใช่ไหม

เขาก็ชี้แจงว่าไอ้ที่เขาต้องเดินไปบอกให้ลบ
เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ามีคนหวังดีหวังร้าย
กับเรามากน้อยแค่ไหนผมก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อน

แต่ว่าเมื่อวานนี้ตอนที่แถลงข่าวนะคุณทัศนัย

ต้องขออภัยเขาใช้ว่าเป็นสังคมนรกเลยอะ

เออไปดูไปฟังเสียงฟังอารมณ์บรรยากาศ
ที่เขาแถลงข่าวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยครับ
เป็นไรบ้างไหม
ผมผิดเองนะผมรับผิดชอบทั้งหมด ให้
ทำลายชื่อเสียงบุคคลกัน

ตำรวจตามรถผมไปผมตามรถตำรวจไป
เพื่อจะพาอาจารย์เอาไอ้ภาพเนี่ย

ตำรวจสกัดรถผมหนี
สังคมบัดซบสังคมนรก

ไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่เอาแล้ว

เรื่องที่เอาคลิปไปโพสต์ทำให้เขาเสียหาย

บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้เป็นคดีความอะไรเนื่องจากว่าผู้เสียหาย
ไม่ติดใจแล้วก็มีการเยียวยา

ครับน้องคนเจ็บก็ได้ค่าทำขวัญไปอีกหมื่นหนึ่ง
ใช่ค่ะ เอาจริงๆถึงแม้ว่าเรื่องนี้เนี่ย อืม

ความที่คนที่ต้นเรื่องคือคุณทวีไกรคุบ
ก็เลยไม่จบง่ายคนก็เลยแบบขุดคุยกันไปนะครับ